ดูเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้ก็ถูกพูดถึงเยอะมากว่า

ใช้ศิลาบำบัดรักษามะเร็ง

ใช่ค่ะคือเป็นก้อนหินดำอะค่ะไป
ไปมาคือน่าจะโดนหลอกนี่แหละ
เขาก็เลยมาร้องขอให้หมอปลาไปช่วยหน่อยนะคะ
เดี๋ยวให้ไปดูวิธีการรักษากันก่อน

ที่เขาเอาก้อนสีดำเรียกว่าศิลาบำบัด

มาติดตามตัวของผู้ป่วย
แล้วเขาอ้างว่ารักษามะเร็งได้
โอ้โหแต่ค่ารักษาแบบแพงมากนะ
แล้วมันก็ไม่ได้รักษาหายด้วยไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ คุณหมอบอกว่าขอเคสที่แบบว่าคนอื่นไม่เอาแล้วอะ แล้วขอยากจนจริงๆนี่วันนี้ก็มีเคสนี้นะคะที่เมื่อวานนี้เราไปมาแล้ว วันนี้เรามาดูต่อเนื่องนิดนึง นี่ต้องมีผู้ช่วย อาจจะชักเกร็งนะคะเพราะว่า
น้องเป็นอย่างนี้มานานแล้ว นี่คือคลิปนะคะขั้นตอนการรักษาของคลินิกที่เอา
ก้อนสีดำเขาเรียกว่าเป็นศิลาบำบัด
มาวางเอาไว้ตามตัวของผู้ป่วย
ก็ตามจุดที่เขาบอกว่ามันเป็นต่อมน้ำเหลืองอะค่ะ
ทิ้งเอาไว้ สองถึงสี่ ชั่วโมง
ศิลาบำบัดเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีเขาอ้างแบบนี้นะคะ
เขาอ้างว่ามีแร่ธาตุมีไทเทเนียม
แล้วก็เอามาผสมกับสมุนไพรห้าสิบกว่าชนิด
มีขมิ้นมีโสมมีเกษรบัว
ป้องกันโควิดได้ด้วย รักษามะเร็งได้ด้วย
รักษาไมเกรนได้ รักษาอาการปวดตามร่างกายได้ด้วย

และค่ารักษาไม่ใช่ถูกนะคะ
ค่ารักษาหลักแสนไปจนถึงหลักล้าน
เช้าวันนี้ทนายภัยศาลพาผู้เสียหายสองคน
เอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสนสารแดง
เขาบอกว่าไปรักษามะเร็งที่คลินิกคลินิก

คลินิกเขาอ้างว่าศิลาบำบัดรักษามะเร็งได้
ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นประมาณ สองแสนถึงสามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
นี่คือต่อคนต่อหนึ่งคอร์ส
ต่อการรักษาสิบห้าวันบางคนอาจจะน้อยกว่านั้น
แต่พอรักษาเสร็จอาการไม่ได้ดีขึ้นนะคะ

ก็เลยรวมตัวกันเอาหลักฐานร้องเรียนกับหมอปลา
รวบรวมข้อมูลเสร็จเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายเขาบอกว่าแล้วคลินิกเขาอ้างแบบคนมีชื่อเสียงเยอะเลยไง

ส่งต่อมาจากคนมีชื่อเสียงให้มารักษา นี่เหรอเนี่ยคุณเขียนมาสอน ศิลาบำบัดเหรอ ไอ้ก้อนดำๆอะเนี่ยเอามาแปะไว้ตาม
ตัวแล้วพันพลาสติก เขาก็รู้ตัวกันนะคะว่าโดนหลอกแต่ตอนก็เข้าใจนะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมคนป่วยอะทุกคนก็อยากหายแหละ โอ้โห
บางคนเขาก็จะพยายามหาแพทย์ทางเลือกนอกเหนือจากการทำคีโมหรือว่ากินยาตามคุณหมอตามหลักหลักปกติอะ ครับ
แต่คุณมาหลอกคนป่วยแบบนี้แค่เขาป่วยเขาก็เครียดมากพอแล้วนะแต่คุณยังมาหลอกเขาอีกเหรอ
มาเอาเงินเขา ลงคอ เหรอ เป็นแสนเป็น ล้านเนี่ย อืมตอนนี้วันที่ หก แล้ว
วันนี้เขาเลยรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความนะคะ ให้ตำรวจตรวจสอบหน่อยว่ามันเกินจริงหรือเปล่า
มันมีใบอนุญาตประกอบกิจการถูกต้องหรือเปล่า หนึ่งในผู้เสียหายค่ะ ขอใช้นามสมมุตินะคะ
เรียกเธอว่าคุณติ๊กเธออายุห้าสิบห้าเธอป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งปอด
ป่วยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบรักษามาหลายที่แต่ไม่หาย
เพื่อนบ้านแนะนำให้มาที่คลินิกแห่งนี้เลยตัดสินใจมารักษา
พอติดต่อมาปุ๊บขั้นตอนแรกคือจ่ายเงินเลยสองแสนบาท
เจ้าของยืนยันว่ารักษาหาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รักษาไป ยี่สิบห้า วัน
บอกว่าไม่เห็นจะดีขึ้นเลยจ่ายเงินไปสองแสนบาท
ไม่เห็นได้อะไรกลับคืนมา
เพราะว่าเพื่อนมาก่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเขาอะ
รู้สึกมีแรงขึ้น สดชื่นขึ้นแล้วก็เนื้อตัวใสขึ้นจากที่ว่าคล้ำดำอะไรอย่างนี้
พี่ก็เลยลองคุยกับหมอลองปรึกษาทีนี้คุณหมอเขาก็อ่า
อย่างนี้นะคะสิบวันหายนู่นนี่นั่นเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คนเป็นมะเร็งความหวังสุดท้ายนะเขาบอกคำพูดคำว่าหายคำเดียว
ใครก็ต้องกระโดดอยู่แล้วไงมันไม่มีตัวเลือกมากนะ
ทีนี้พอมาเนี่ยสิบวันมันก็ยังเฉยทำยี่สิบวันไปตรวจเลือด
เลือดมันก็ไม่ดีขึ้นทุกอย่างตกหมดเลย
แล้วเขาก็ทำให้พี่อีกห้าวันเสร็จปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นสักอย่างไง
ส่วนผู้เสียหายอีกคนนึงค่ะขอเรียกเธอว่าคุณนิวนะคะ
อายุยี่สิบสอง พ่อเขาป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
รักษามาหกปีแต่ไม่หาย ก็มีคนแนะนำ ครับ
ก็เลยติดต่อมาที่คลินิกแห่งนี้ทางเจ้าของคลินิกอ้างว่า
อุ้ยเนี่ยเคสนางฟ้า เคสนางฟ้า เคสนางฟ้า
คือรักษาหายได้แน่นอนง่ายเลยหายขาดด้วย
รักษาไปสิบวันหมดไปสามแสน

มันมีใน YouTube เนี่ยมี Health Coach มีอะไรที่มีความน่าเชื่อถือเรา
ซึ่งเราก็ติดตามเขาเขาก็แนะนำว่าให้ไปตรวจมีการเชิญชวนแนะนำให้
ไปตรวจที่สถาบันจีโนมเป็นการหาค่าเลือดค่าอะไร
พอไปที่สถาบันนี้สถาบันนี้ก็จะส่งมาที่คลินิกแห่งนี้
เขาบอกว่าภายในสองคอร์สเคสนางฟ้าสบาย

ก็เงื่อนไขที่คุยกันก็คือ
พ่อผมเนี่ยคอร์สหนึ่งระยะเวลาสิบวัน
รักษาเนี่ยทำศิลาบำบัดของเขาเนี่ยวันละสี่ชั่วโมง

อาการเห็นผลดีขึ้นตั้งแต่วันแรกแน่นอน

คือมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับ
แถมตรงที่ต่อมน้ำเหลืองมันโตเนี่ย

ผมก็สอบถามข้อมูลคนป่วยที่ไปเจอกันเลย
ผมก็ถามว่าเออแล้วคุณเป็นไงคุณเป็นไง

ก็ไม่มีสักคนเดียวเลย

ทีมงานหมอปลาก็บุกไปถึงคลินิกเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเป็นคลินิกขนาดเล็ก
อยู่ปากซอยบางแวกสี่เขตบางแคร์
พอไปถึงเจอหมอเติ้ลค่ะ
หมอเติ้ลเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของคลินิกเลยนะคะ ครับ
เธอบอกว่าก็เธอรักษาคนมาสิบห้าปี

ส่วนตัวจบด้านแพทย์แผนไทย
ยอมรับว่ายังไม่มีใบประกอบวิชาชีพค่ะ

และยังไม่มีใบขออนุญาตประกอบการด้วยค่ะ

วิธีการรักษาก็จะใช้ศิลาบำบัด

เธอเรียกว่าศิลาแต่เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำนะคะ

อ้างว่าพยายามยื่นขอแล้วแต่ไม่ได้

เธอบอกอุ้ยเนี่ยไอ้ก้อนดำเนี่ย
ก้อนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะ

ก้อนหนึ่งใช้งานได้ร้อยปี

ทิ้งไว้ สองถึงสี่ ชั่วโมงจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นเรื่อย

เราถามว่าโอ้โหแบบนี้ก้อนละแสนสี่

ถ้าสามร้อยก้อนทีมข่าวของเราลองคูณดูสี่สิบสองล้านเหรอ
มูลค่าก้อนศิลาแรงศิลาศิลาบำบัดขออภัย
มูลค่าการลงทุนสี่สิบสองล้านเหรอ อ๋อ

วิจัยของเธอไม่เคยตีพิมพ์
แต่ยืนยันว่ารักษาคนได้

เขาบอกว่าเขาหายเห็นผล

คือวันนี้มีผู้เสียหายที่เคยมารักษา

งั้นเธอรับผิดชอบเดี๋ยวเธอคืนค่ารักษาให้

คลินิกเคยประสานกับคนดัง

เธอบอกว่าไม่จริง
แค่เคยประสานงานกับโปรดิวเซอร์ชื่อดัง
เพื่อเข้าไปรักษาผู้ป่วย

แค่อยากจะไปช่วยเหลือผู้ป่วยต่อจากคุณบิน

หวังจะมีชื่อเสียงด้านช่วยเหลือคน

เหมือนกับมีคุณบินเป็นไอดอลในการช่วยเหลือคน

ขอย้ำว่าคนดังเหล่านี้
ไม่เคยส่งผู้ป่วยมารักษา
และไม่เกี่ยวข้องกับคลินิกแห่งนี้
ไม่ได้แต่ว่าแลนด์นี้เขากลืนน้ำได้ ฉันทำตรงนี้
ว่ามันต้องมีวันนี้ฉันรู้อยู่แล้วแล้วฉันยอม
ทุกอย่างฉันฉันเตรียมใจไว้ทุกอย่างอยู่

กลับกันถ้าคุณคิดว่ามันไม่ได้ข้อหนึ่งแต่

ล่ะ พี่รวยเลยประเทศไทยรวย ใช่ใช่ใช่ ใช่ถ้ามันได้
มาล่ะคุณสังคมแบบว่ายุติธรรมให้ไหมได้ไหมได้ไหมพี่ได้ไหมได้ไหม ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วถ้ามัน เขาเนี่ยขอฝากรัฐมนตรีอนุ
มันสามารถบำบัดมะเร็งได้

ทำได้ทุกอย่างคนอย่างฉันยอมแลกอยู่แล้ว
ในวันนี้ฉันยอมแลกทุกอย่าง

เพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้สอบปีนี้ก็ยังไม่ได้สอบ

ก็คือยังไม่มีใบอนุญาต ตัวพี่เองยังไม่มีใบอนุญาตแล้วขอ พี่

ษาได้อย่างไร ผิดค่ะ ตรงนี้ยอมรับว่าผิดค่ะ

คือถ้ามันรักษาโควิดได้จริงรักษามะเร็งอะไรได้จริงป้องกันโควิดได้จริงนี่
นี่เป็นเรื่องของมวลมนุษยชาติเลยนะฮะ
แต่คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะว่า

ไม่แน่ใจว่าราคานี้จริงหรือเปล่าด้วยซ้ำ

เพราะไม่อย่างนั้นมูลค่าการลงทุนสี่สิบสองล้านเลยเหรอคะ
สำหรับคลินิกของคุณหมอคนนี้

ใช่ค่ะคุณผู้ชมลองดูสิคะว่ามันคืออะไร

แต่มีแต่นิดนึงคุณภาคภูมิคุณผู้ชม

มีผู้ป่วยคนนึงชื่อป้าตุ้มอายุ

ก็คือมือสั่นนะคะรักษาที่นี่มาสี่ครั้ง
ครั้งละสองแสน

ป้าบอกว่านี่มันช่วยได้

ค้างที่นี่ไหมครับ ดีขึ้นไหมครับ ตอนแรกนอนติดเตียงเลยเหรอครับ แต่มาที่นี่คือรู้สึกดีขึ้นใช่ไหม เดินได้ไหมครับ ยา ไม่ค้าง ดีขึ้น อืม ดีขึ้นดีขึ้นมาก ไม่สั่นนะเดินได้

แกะแล้วไงคะ อ๋อ แหมหมอปลาก็ไปบอกยายแล้ว

ก็ไม่รู้แต่โอ้โหแปดแสนอะสี่ครั้งอะ

แต่ในมุมของป้าป้าเขาบอกเขาเดินได้แต่เขาเดินไม่ได้เลยเขาเดินได้อะ
แต่สุดท้ายหมอปลาบอกว่าคือการจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บอะไรอะเนาะ

ก็ต้องเตือนกันมันควรจะเป็นไปตามกระบวนการของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุด

แล้วหมอปลาก็ย้ำว่าคนดังที่ถูกอ้างถึงไม่เกี่ยวข้องนะ
ทางหมอเติ้ลคนนี้ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวจริงแค่พูดไปอย่างนั้น
พูดไปก่อนอ้างถึงเฉย
ครับ แบบนี้เลย
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาอะไรนะไอ้แร่ศิลาเนี่ย
เพราะถ้ามันเป็นไปได้ผมเชื่อว่านะ
รัฐมนตรีอนุทินก็นิ่งนอนไม่ได้อยู่แล้ว

ก็เขาบอกแล้วเขายินดีให้พิสูจน์อะ
เรื่องนี้สาธารณสุขก็ต้องลงแล้ว
แล้วก็ต้องไปถึงรัฐมนตรีด้วย
เพราะถ้ามันหายจริงอย่างที่เขาอ้างเนี่ย
ผมว่าประเทศไทยรวยแน่นอนปลดหนี้ได้แน่นอนครับ

ก็เลยบอกว่างั้นโอนเงินคืนให้กับผู้เสียหายก็แล้วกัน
สองรายที่ออกมาร้องเรียนคืนให้เลยห้าแสนบาท
ทีมข่าวก็บันทึกภาพเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานคืนให้
คืนสองรายที่เขาออกมาร้องหมอปลาใช่ไหม

อย่างคุณป้าเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมานะ
บอกว่าก็ต้องไปถามให้ละเอียดว่าป้าแกรักษาที่เดียวที่นี่เลยหรือเปล่า

บางทีอาจจะดีขึ้นเพราะว่าป้าไปโรงพยาบาลที่ไหน
ว่ากินยาอะไรหรือเปล่าป้าก็เลยมาคิดว่า

ก็ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการนะคะ

ด้วยความที่ว่าทางคลินิกเขาคืนเงินให้ผู้เสียหายสองราย

ผู้เสียหายเขาก็เลยไปถอนแจ้งความ
ที่สอนอสารแดงเรียบร้อย
พอถอนแจ้งความแต่ก็ไม่แน่ใจว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็น่าจะยังมีอำนาจในการเข้าไปตรวจสอบได้นะคะ
ในเรื่องของการแอบอ้างเปิดเป็นคลินิกในการรักษาผู้ป่วย
โดยที่ไม่มีใบอนุญาตอะไรใดเลยค่ะ
คือถ้าถ้าเขาเจ้าตัวเองเขาก็ยอมรับขนาดนี้

ใช่ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบได้ค่ะ
ไม่ต้องรอให้ให้วันหนึ่งมีคนตายหรือคนเจ็บอะไรไปหรือ
ถึงมาตรวจสอบกันหรอกคือไปจัดการได้เลย
ใช่ก็ไม่ควรจะปล่อยไว้แบบนี้นะคะ
เพราะไม่อย่างนั้นก็จะมีผู้ป่วยที่เสียเวลาเสียเงิน
ไปพยายามรักษาด้วยความหวังว่าจะหาย ครับ
คืออาจารย์ออสบอกว่ามันไม่หายค่ะ
ไอ้ก้อนน้ำนำอันนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะรักษามะเร็งค่ะ
อยากให้ไปตรวจสอบจริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเถอะ
คือเข้าใจดีว่าคนไข้เวลาป่วย
มันก็จะมีหลักจิตวิทยาด้วยส่วนหนึ่งคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
พอเราเชื่อว่าหายเชื่อว่าดีขึ้น
บางทีมันก็รู้สึกดีไปเองเหมือนหลักจิตวิทยา
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หาย อืม ไทเทเนียมผสมกับสมุนไพร รักษาโรคมะเร็งอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับใครทำได้ ได้รางวัล
เบลสาขาการแพทย์ไปนานแล้วครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปตรวจสอบอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ
แต่ถ้าอยากจะพิสูจน์ในเรื่องของความปลอดภัย
หรือก้อนหินที่ว่าเนี่ยก็ส่งมาตรวจที่อาจารย์ออสได้ยินดีนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยที่เข้าไปนะครับประชาชนที่เข้าไป
แต่เราอยากจะให้ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
เป็นการลักษณะการเรียกรับผลประโยชน์หรือว่าเรียกรับเงินค่ารักษาหรือไม่
เพราะว่าสิ่งต่างที่มาประกอบกันสามเรื่อง
ไม่ได้รักษา โรคมะเร็งเลย
เผื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ

ก็เหมือนคุณพี่ท่านหนึ่งที่เราได้ไปคุยด้วยใช่ไหม
บางทีคนที่เป็นป่วยหนักอย่างนี้
เขาก็หาทุกทางแหละที่จะรักษา

เพราะว่าแม้ว่าผู้เสียหายสองคนนี้ได้เงินคืนแล้วเนี่ย
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีอีกคนนะครับ